ที่จังหวัดสุพรรณบุรีจุดนี้มีการเปิดถนนใหม่นะคะเป็น
มีชื่อถนนว่าถนนอธิวรา
ถนนนี่เปิดปีนี้และเปิดครั้งแรกสำหรับการเล่นสงกราน

ติดตามบรรยากาศล่าสุดค่ะจากคุณพัชรพลลั่นธมเหลือง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับเชิญครับ
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ถนนอธิวรา

ถนนแห่งนี้จะมีพิธีเปิดขึ้นอีกไม่กี่นาที
จะมาร่วมเปิดถนนแห่งนี้ด้วยนะครับ

ถนนแห่งนี้จะเป็นถนนสงการแห่งแรกที่จะจัดขึ้นนะครับ
และเป็นอาจจะเป็นแลนดมาร์คแห่งใหม่ของเมืองสุพรรณบุรีด้วย
ถนนอธิวรากำลังจะเปิดตัว
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ท่านนิมิตรวัญชัยธนวงศ์
ถึงความสำคัญของถนนสายนี้
ทำไมถึงต้องจัดถนนอธิวราขึ้นนะ
ก็เพื่อเป็นเครื่องหมายที่ให้คนรุ่นหลังนะครับ
ได้ ระลึกถึงสิ่งที่ คุณอธิวราคงมาลัยเนี่ยได้ทำให้กับประเทศไทยนะครับ
ซึ่งเรามองไปถึง อีกสิบยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ย
คนที่อาจจะลืมเรื่องตูนไปแล้วเนี่ย มาเห็นชื่อถนน
อาจจะถามว่าถนนเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไร
และสิ่งเหล่านี้มันก็จะได้ถูกลื้อฟื้นถูกกล่าวถึง
ว่านี่คือคุณงามความดีที่ทำไว้
แล้วก็จะเป็นแรงจูงใจให้กับคนรุ่นหลังว่าต้องทำความดีนะครับ

พี่ตูนได้บอกอะไรไหมครับเมื่อรู้ว่า
จังหวัดสุพรรณบุรีจะจัดถนนอธิวราขึ้น
ก็ทราบจากคุณพ่อของของตูนเขานะ
ก็คือเขาก็ขอบคุณนะครับที่ ชาวจังหวัดสุพรรณบุรี
ระลึกถึงเขาแล้วก็นึกถึงสิ่งที่เขาได้ทำเพื่อประเทศชาติ

วันนี้จัดงานยิ่งใหญ่สมเกียรติพี่ตูนบอดี้สแลมก็
คิดว่างานที่เราจัดเนี่ยเราก็ทำกันด้วยความเต็มที่
จะถามว่าสมเกียจหรือไม่เนี่ยผมก็คิดว่า
เราเราทำทำทำเต็มที่นะครับ

เพราะว่าทุกคนถามว่าเหนื่อยกันไหม
อะไรเนี่ยที่ทำกันถนนเส้นนี้เนี่ยเราทำกันหลายวันนะครับ
ท่านนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณนะ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็ลงมาช่วยกันท่านประหลัดจังหวัดลงมาช่วยกัน
แต่เราบอกว่าแค่นี้เหนื่อยน้อยไปยังยังสู้ตูนเหนื่อยไม่ได้ครับ
นั่นคือความรู้สึกของตัวแทนชาวจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วกันครับ
ที่บอกถึงความสำคัญของถนนอธิวรา
เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูบางส่วนตรงที่ถนนอธิวราว่าเป็นอย่างไรบ้าง

นี่คือบริเวณที่จะจัดงานแล้วก็ตรงนี้จะเป็นป้ายที่เปิด
ถนนอธิวรามีชื่อของพี่ตูน ตั้งอยู่ตรงนี้
แล้วก็ด้านซ้ายมือของผม จะเป็นคลอง
ถนนฝั่งตรงข้ามจะใช้จัดเป็นถนนสงการเป็นปีแรกก็คือปีนี้นะครับ
แล้วก็ประชาชนในช่วงบ่ายคาดว่าน่าจะมากกว่าพันคน
จะเดินทางมาเล่นสงการที่นี่อย่างแน่นอนครับ
นี่คือบางส่วนของก่อนพิธีเปิดถนนอธิวราที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ว่าช่วงบ่ายน่าจะสนุกสนานอย่างแน่นอน
หากใครมีเวลาว่างหรือว่าอยู่ใกล้เคียงบริเวณนี้นะครับ
สามารถเดินทางมาเที่ยวสงการที่เมืองสุพรรณบุรีได้
พัชรพลลั่นธมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากถนนอธิวราอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ขอบคุณนะครับก็รอเจอพี่ตูนกันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็จะรอเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานที่สุพรรณบุรีงานใหญ่เหมือนกันนะครับ